จอบประเด็นช่วงนี้ติดตามกระแสร้อนในโลกโซเชียลกันบ้างนะคะ
เชื่อว่าต่อไปนี้ใครที่เป็นคนดังระดับยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามอยู่หลายล้านคนคงต้องระมัดระวังมากขึ้น
โดยเฉพาะถ้าหากจะไปพูดนะคะหรือแสดงความคิดเห็นทางการเมืองหรือไปพาดพิงบุคคลทางการเมืองนะคะ
ซึ่งก็มีการไปเอ่ยถึงนักการเมืองด้วยเนี่ยนะคะ
วันนี้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งกันตลอดทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
เราจะมาร่วมงานกับท่านประวิตรเขาอยู่ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสิ่งที่ทุกคนพูดมันจริงไหม

ก็เมื่อกี้ได้เจอท่านประวิตร
มันไม่เหมือนที่เราเห็นในรูปภาพที่อยู่ในมีม
ที่เผาแบบหลับแล้วก็ภาพมันจะออกมาแบบดูร้ายหน่อย
แต่พอได้เห็นตัวจริงเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก
มันทำให้ผมนึกออกว่าสิ่งที่เราเห็นในสื่อ
เขาก็มีเจตนาที่จะทำให้เราคิดอะไรบางอย่าง
อย่าเพิ่งตัดสินใครจนกว่าเราได้เจอเขาจริงๆ
ได้คุยกับเขาแล้วสัมผัสกับเขา

อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ตลอดทั้งวันนี้

รองนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดเชียงใหม่

บ้างก็ว่าเขารับงานมาช่วยสร้างภาพให้ลุงป้อม
ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของนักการเมือง

ตำหนิผู้ที่ชอบเรียกตัวเองว่าประชาธิปไตย
หากเห็นใครชื่นชมคนเห็นด้วยกับรัฐบาล
ต้องถูกกล่าวหาว่าเป็นคนเลวไปหมด
ขณะที่พลเอกประวิทย์เองถึงกับอึ้งไปชั่วครู่
เมื่อรู้ว่ายอดไลค์ของช้อนหายไปกว่า

แล้วแต่คนจะมองว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีจริงหรือไม่

นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกก็มีความเคลื่อนไหว
แต่ไม่ใช่การร่วมออกความเห็นในเรื่องนี้
เพราะเป็นการชื่นชมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียว

จบการศึกษาจากโรงเรียนนานาชาติฮาโร
พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศความเป็นเลิศทางวิชาการ
ซึ่งเจ้าตัวระบุยินดีกับความสำเร็จของลูก
ที่สามารถทำได้ตามที่พูดไว้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน